เอ้า ตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยนะครับเรื่องของ น้องต่ายนะครับ
น้องตายที่ชื่อจริงชื่อนางสาวสาวลักษณ์โนนสังอายุยี่สิบสามปี
เป็นสาวตำบลบ้านโคกจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะก็อย่างที่ทราบก็คือน้องเนี่ย
หายจากบ้านไปตั้งแต่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
ความจริงแล้ววันนั้นเนี่ยต้องไปรับยาที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์อืม
แต่บอกกับแม่ไว้ว่าเดี๋ยวไปเอาเงินที่บ้านแฟนก่อน
น้องเขามีแฟนผู้ชายคนหนึ่งบ้านอยู่ไม่ไกลกันสักหกกิโลเมตร
แต่วันนั้นแฟนก็ไม่ได้ไปหาที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปแล้วก็หายไปเลย
ใช่ แม่ก็ตามหาตัวอยู่นะครับจนไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
แล้วมีคนไปพบจักรยานยนต์ของน้องเมื่อสิบพฤศจิกายน
แล้วก็ตามหากันแถวระแวกที่เจอจักรยานยนต์ ไปเจอศพน้องสิบสามพฤศจิกายน
คุดคู้อยู่ในท่อที่เป็นลักษณะบ่อปูนซีเมนอืม
นี่ฮะทีนี้ก็ต้องไล่กันแล้วว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
กับนางสาวสาวลักษณ์หรือว่าตายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผู้ชายที่เป็นแฟนนุ่มเนี่ย
คือทางครอบครัวทางแม่ของผู้ตายบอกว่ายอมรับว่าสงสัยค่ะ
รับว่าสงสัยนะครับ ณวันนี้นะครับที่ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่ตำบลบ้านโคกจังหวัดเพชรชบูรณ์เนี่ยที่บ้านของน้องเนี่ย
แม่ก็คือนางพยับนวลสังแม่ของผู้ตายก็ยังยืนยันว่ายังสงสัย
แฟนของลูกสาวอยู่เหมือนเดิมนะครับแฟนเนี่ยชื่อนายสำรวม ปาคำ
หรือว่าในรวมใช่ค่ะนะฮะเดี๋ยวเรามีในรวมเนี่ย
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงกันแน่
เอาเป็นว่าฟังทางแม่ก่อนนะคือแม่บอกว่า นอกจากในรวมแล้ว
ยังสงสัยบุคคลอีกคนนึงแต่ยังไม่ปากใจนะ
ว่าจะร่วมมือกับในรวมหรือเปล่าก็พยายามติดตามคดีอยู่หลายวันแล้ว
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับวันนี้นางพยับ
แม่ของผู้ตายบอกกับเรานะครับบอกว่าระหว่างที่ออกตามหาลูกสาวนะ
ได้ไปขอความช่วยเหลือจากพระอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ที่สำนักสงฆ์วัดโคกประแดงหลวง
พระอาจารย์บอกว่าลูกสาวตายจากการถูกผู้ชายลักษณะคล้ายในรวม
กับคนอีกคนนึงมีรูปร่างผอมสูงศีรษะล้านมีอายุ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้แม่เนี่ยสงสัยในรวม
เพราะว่านอกจากลูกบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาเงินที่บ้านแฟนเนี่ย
ก็หายไปเลยแล้วเนี่ยพระอาจารย์ยังบอกนะ
แล้วในรวมเนี่ยแฟนของลูกสาว
ยังเคยพาผู้ชายที่พระอาจารย์บอกว่า
ผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยที่ก่อเหตุฆ่าลูกสาวเนี่ยลักษณะแบบนี้แบบนี้
ในรวมเนี่ยเคยพามาดื่มเหล้าที่บ้านด้วย
พระก็คือท้วงจ้ะ
ทวงบอกว่ามีคนสองคนที่ช่วยทำที่ทำร้ายน้องอะจ้ะ
ก็มีคนรูปร่างผอมสูงหัวล้านจ้ะ
พอคนนี้แม่นึกถึงเนาะก็ไม่รู้นะ
นึกถึงคนที่ว่าเขาในรวมเคยพามากินเหล้าที่นี่จ้ะ
ก็คือกินแล้วก็พาทิ้งไว้นี่ในรวมก็ไปตรงทั้งอื่นนะจ๊ะ
ก็แม่ไม่รู้จักชื่อเขาเนอะแค่สงสัย
น้องได้มาหาแม่ไหมก็เพิ่งมา
เพิ่งมาเพิ่งมาเมื่อคืนนะจ๊ะ
ก็คือคือแม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะ ไม่ได้นึกอะไรหรอกเนอะ
พอดีให้ลอตเตอรี่ป้าหาย จ้ะแล้วไม่เห็นนะจ๊ะ
ทางแม่ก็เลยนึกถึงว่า

คราวนี้นึกนึกหลายแบบมันมันบอกไม่ถูกเนอะ

แม่ตายล้อประหยวกเล่น
ล้อป้าเล่นว่างั้น ป้าเขาซื้อประโยคเนอะ
ล้อป้าเล่นเดี๋ยวก็เห็นหรอกแม่
พอตีสองป้าลุกมาเห็นเลย
เห็นตรงนั้นเนี่ยจ้ะที่เราค้นกันอยู่น่ะจ้ะ
นี่ก็เป็นสองเหตุผลที่ทำให้แม่เขา
ปักใจสงสัยไปยังแฟนนุ่มของลูกสาว
ส่วนพระอาจารย์ท่านนี้นะครับ

คุณลำดวนคล้ายชาวนาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็เลยไปที่สำนักส่งวัดโคกประแดงหลวง
อยู่ที่ตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะก็
เจอกับพระอาจารย์ท่านนี้นะครับพระอาจารย์บอกว่า
ตอนที่แม่เขาตามหาตัวนางสาวสวรรค หรือว่าตายที่เป็นลูกสาวเนี่ย
ก็พยายามช่วยดูให้ ยืนยันว่าเห็นลักษณะคนร้ายชัดเจน
แต่ไม่ขอบอกรายละเอียดนะ หรือไม่อยากจะบุว่าคนนั้นเป็นใคร
เป็นว่าพระอาจารย์เนี่ยเขารู้ก่อนจะเจอศพเนี่ย
อันนี้คือน้องตายที่เสียชีวิตเนี่ยนะ เรื่องจากนี้ไปเนี่ยในเมื่อเจอศพแล้ว
วันที่แม่มาถามพระอาจารย์บอกแม่ให้แล้วว่าใครผู้ชายสองคนเนี่ย
ที่ทำร้ายลูกสาวเขาจนตายเนี่ย แล้วก็เจอศพแล้ว
เอาเป็นว่าจากนี้ไปพระอาจารย์บอกว่าขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจก็แล้วกัน
เสียชีวิต แต่อาจารย์ก็กล้าบอก เพราะว่าแม่เขานั่งอยู่ตรงนี้
ก็บอกแต่เขาว่าทำใจให้เขาทำใจให้ยอมทำใจเพราะว่าลูกยอมจะกลับมาเป็นคน
หรือว่าเป็นอะไรก็ช่างให้ยอมทำใจเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปไหน
ก็บอกแม่เขาไปว่าเขาไม่ได้ไปไหนเขาอยู่ที่นั่นแหละ
เพียงแต่กลับไปแล้วก็โยมก็เจอเองก็แค่นั้นให้เขาไปที่บ้านก่อน
ให้ไปแต่งขันห้าขันแปดที่บ้านจุดทูปบอกที่บ้านเขาก่อน
แล้วก็ให้เขาไปที่ตรงที่เจอรถ
พอบอกว่าตรงที่เจอรถน่ะเขาก็อยู่ที่นั่นแหละเขาไม่ได้ไปไหน
ให้เดินเข้าไปอีกหน่อยนึงเขาอยู่ที่บ่อน้ำก็บอกเขาแค่นั้น
ให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ กองพิสูจน์หลักฐาน

เพราะว่าตายออกจากบ้านไปยี่สิบสองตุลาคม
แม่ไปแจ้งความสิบพฤศจิกายน
แล้วแม่ไปแจ้งความแล้วสิบพฤศจิกายนเจอรถจักรยานยนต์

ซึ่งพระอาจารย์บอกว่าคือตอนที่เจอรถแล้วไปหาพระอาจารย์เนี่ย
อาจารย์บอกว่าคือตายไม่ได้ไปไหนไกลหรอก
ตรงที่เจอรถลองไปหาซึ่งตรงเจอรถก็ไม่ได้ไกลบ้านเลย
อยู่ในบ่อปูซีเมนแล้วก็ นอนคุดคู้เป็นศพอยู่ในนั้น
ไม่ได้ไกลบ้านเลยแล้วก็เจอแบบนั้นจริง
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำผู้ต้องสงสัยไปสี่คนแล้วนะคะ ครับ
ในสี่ก็คือแฟนของผู้ตายทั้งแฟนเก่าและแฟนใหม่
แฟนใหม่ก็คือในรวมก็คือแฟนล่าสุดอะ
แฟนเก่านายสมจริงอายุห้าสิบตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบที่บ้านด้วยซ้ำนะ
ไปตรวจสอบค้นบ้านเพื่อนำไปหาหลักฐานต่าง
ประกอบสำนวนคดีไปลองดูว่ามีอะไรเทียบเคียงกันได้หรือเปล่า
ส่วนในรวมแฟนนุ่มวัยสามสิบแปดตำรวจก็ไปถึงบ้านเหมือนกัน
แต่ในรวมให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
เมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์ไปรอบหนึ่งทีมข่าวของเราก็ไปจี้ถามอีกครับ
ก็ถามว่าตกลงแล้วเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ไหม
แต่แม่ของผู้ตายบอกว่าที่สงสัยในรวมก็เพราะว่า
ในรวมเนี่ยไปงานศพด้วย
แล้วแม่ก็ถามตรงเลยถามในรวมตรงเลยว่าทำร้ายน้องเขาหรือเปล่า
ถามเลยนะ ถามเลยค่ะในรวมหน้าซีด
แล้วก็ร้องไห้แล้วก็ไม่ตอบพูดแค่ว่าคิดถึงน้องเขา
ตอนที่อยู่ที่งานศพเหรอ ใช่แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับว่า
คือไม่ค่อยได้มาถามถ่ายถึงน้องตั้งแต่วันที่น้องหายไป
คือแม่ก็ถามในรวมว่าน้องหายออกจากบ้านไปหาในรวมหรือเปล่า
รวมก็บอกไม่ได้มาแต่ในรวมก็ไม่ได้สงสัยไงว่าน้องเขาหายไปไหน
ไม่ได้มีความกระตือรือโดนที่จะตามหา
มันเลยทำให้แม่เขายิ่งสงสัย แต่มันก็เป็นมุมของแม่นะ
มันก็ยังไม่ใช่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือว่าจากการสืบสวนของตำรวจ
คือในรวมให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรามาหลายวันแล้ว
แล้วก็บ่นเลยว่าผมเครียดมากเครียดจนต้องหาคนคุยด้วยอะ
เพราะว่าตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งยืนยันว่าผมไม่เกี่ยว
ผมไม่ได้ทำร้ายน้องแล้วผมไม่ได้ฆ่าน้องด้วย
ในรวมบอกว่าทั้งรักและสงสารผู้ตายนะคะ
และรู้มาตลอดว่าผู้ตายที่เป็นสาวหล่อเนี่ยก็คุยกับหลายคน
คนเข้ามาเหมือนมาจีบเยอะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะไรแบบนี้ค่ะ
เขายืนยันว่าในวันที่นางสาวสวรรคหายตัวไปยี่สิบสองตุลาคมเนี่ยไม่ได้มาเจอ
แต่ก่อนที่จะพบเป็นศพก่อนที่จะหายตัวไปนางสาวสวรรคเคยมาขอเงิน
และก่อนหน้านี้ก็ขอเงินมาโดยตลอด แล้วก็รู้มาว่าผู้ตายเป็นคนเจ้าชู้
ดูใจหลายคนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
แต่ในรวมบอกว่าเขาก็ไม่เคยหึงไม่เคยหวงไม่เคยทะเลาะ
ตั้งแต่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเขาอายมากเพราะทุกคนจับจ้องว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยไง
แล้วก็เครียดมากจนต้องหาคนคุยด้วยเพื่อจะได้สบายใจมากขึ้นนะคะ

ตะง้อน่ะไปบ่อยมากเลยบ้านตะง้อ เขา ขอตังค์ตะง้อบ่อยมากตะง้อเล่าให้ฟังเฮ้ยผมบ่หึงหรอก น้องจะไปยังไงเห็น
เขาซ้อนรถกับผู้ชายผมเคยเคยเห็นนะแต่ก็เราเราก็ไม่ไม่ไม่เครียดไม่อะไร
กว่าน้องเขาโทรมารอดูน้องเขาโทรมาบอกว่าเราก็ถามว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
เพื่อนกันอ๋อเพื่อนก็คือเพื่อนผมรู้สึกว่าผมอายนะ อาย
ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับผมเลยปรึกษาปู่ปรึกษาตาปรึกษาคนรู้จัก
อยู่คนเดียวไม่ได้หรอก เพราะว่ามันต้องหาคนคุยด้วยปรึกษาคุยกัน
มันคิดมากนะถ้าอยู่คนเดียวอะ
เราก็ไปตามเรื่องทั้งสองฝั่งนะฮะ ที่เหลือก็ต้องรอผลการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะครับ ค่ะ
ตอนนี้สอบผู้ต้องสงสัยไปสี่คนนะพรุ่งนี้สำคัญมากนะ
จังหวัดลำปางเนี่ยคาดว่าน่าจะวันพรุ่งนี้ฮะ
ผลอย่างเป็นทางการน่าจะออกมาได้ เพราะฉะนั้นจะ
สาเหตุอย่างละเอียดแล้วเนี่ยเสียชีวิตจากอะไร
มีร่องรอยการถูกทำร้ายไหมมันผิดปกติยังไงหรือเปล่า
มีดีเอนเอของบุคคลอื่นอยู่ในตัวของผู้ตายเพิ่มเติมอีกบ้างหรือไม่เนี่ย
อันนี้ผมว่าพรุ่งนี้จะรู้แน่
ใช่ค่ะเพราะว่าที่จุดที่พบศพพบถุงยางอนามัย
ก้นบุหรี่ที่เป็นยาเส้นแล้วก็มีรองเท้าแตะอยู่ข้างหนึ่งค่ะ
เป็นรองเท้าแตะของผู้ตายคือมันมีหลายอย่างที่ถือเป็นหลักฐานที่สำคัญตรงนั้นน่ะ
แล้วก็ไปเทียบเคียง โอ้โหเนี่ยผมว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวรู้ นะคะ